โดยเฉพาะใครที่เป็นคอทุเรียน

ช่วงนี้เนี่ยเขามีการจัดงานบุฟเฟ่ทุเรียน
หลายต่อหลายที่เลยนะคะและที่นี่ก็คือทานได้ทั้งทุเรียนแล้วก็ผลไม้อื่น
ในสวนอยากทานอะไรก็ทานไปเลยนะครับ
เขาจัดขึ้นที่บริเวณสวนผลไม้บ้านคลองขวางตำบลท่ากลุ่มจังหวัดตราด
เป็นงานที่เอาใจคนรักผลไม้มากโดยเฉพาะคนรักทุเรียนแบบนี้
คุณดูราคานี่บุฟเฟ่ทุเรียนบุฟเฟ่ผลไม้สองร้อยห้าสิบบาท
กินกันแบบไม่อั้นตลอดทั้งงานเลยค่ะ
คุ้มมากเพราะว่าคุณจะได้กินทั้งนี่เงาะลูกใหญ่เนื้อหวานแบบนี้
หรือจะเป็นราชินีผลไม้ก็คือมังคุดชำ
มังคุด ใช่แล้วรวมไปถึงนี่ค่ะราชาผลไม้อย่างทุเรียน
นี่ต้องเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะคะจัดมาแบบใหญ่ๆแน่นๆภูแบบอ้วนๆอวบๆเลยนะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เก็บมาให้กินกันแบบสดจากต้น
เห็นไหมว่าเขาตัดทุเรียนกันแบบสดเลยนะคะ
กินผลไม้สดเนี่ยมันจะแบบได้อรรถรสกว่ามากนะคุณนะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะไปอิ่มอร่อยกันในสวนแล้วเนี่ย
ใครที่อยากจะกลับบ้านแล้วก็จะซื้อกลับบ้านติดไม้ติดมือ
หรือว่าจะซื้อไปฝากคนที่บ้านคนที่รักอะไรก็ได้เนี่ยนะคุณ
เขาก็ยังมีสินค้าเกษตรผลไม้สดจากสวนวางจำหน่าย
ให้นักท่องเที่ยวซื้อติดไม้ติดมือกลับไปบ้านอีกด้วย
หลังจากที่ได้แกะทุเรียนกินกลางสวนแบบสดแบบนี้กันไปแล้วนะ
ราคาสองร้อยห้าสิบบาทซึ่งเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะ
ก็สามารถซื้อกลับบ้านเพิ่มเติมได้อีกนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว
แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมสินค้าทางการเกษตรของเกษตรกรในชุมชนด้วยนะจ๊ะ
ไปตราดไปกินผลไม้สดจากสวนแล้วก็กินแบบบุฟเฟ่
ต้องไปตราดไปตลาดก็ได้

คุณไปตลาดเนี่ยคุณก็เลือกไปก็ช่างไว้ว่าซื้อทุเรียนกี่กิโลก็จ่ายไป
แต่เนี่ยบุฟเฟ่นะคุณสองร้อยห้าสิบไม่จำกัดเวลา
ได้ทุเรียนได้มังคุดได้เงาะเยอะแยะเลย ช่วงนี้ผลไม้ เด็ดอยากให้ไป

แล้วก็ผลไม้ก็เป็นของโปรดของช้างเหมือนกันนะ
ใช่สิชอบไหมชอบชอบกล้วยหรืออ้อย
ชอบชอบหมดทุกอย่าง อะไรที่มันหวานชอบเป็นผู้ชายที่ขาดหวานไม่ได้
อนาคตชัดเจนอนาคตชัดเจน เบาหวานแน่นอน คือ